เรื่องนี้ฮะแปลกงงหน่อยนะครับ
แต่ว่าก็นี่กลายเป็นพาดหัวที่เห็นอยู่ข้างหลังแล้ว
เฮียนผีหวงของตามทวงตุ๊กตาคืน

อุบัติเหตุรถชนกันแล้วทีนี้ในรถก็มีคนตายด้วย

ปรากฏว่าพอเอาซากรถไปเก็บไว้ที่อู่จอด

ต้องเปิดภาพจากกล้องวงจรปิด
ตกลงตุ๊กตาในรถหายไปไหน
ก็เลยเจอภาพเหตุการณ์แบบนี้นะครับ

ตุ๊กตาร่วงลงมา

เดินวนไปเวียนมาอยู่ตรงนั้น

ผู้ชายคนหนึ่งเดินมาพร้อมกับสุนัขหนึ่งตัว
แล้วก็ถือตุ๊กตาตัวใหญ่เนี่ย

ที่เห็นมันร่วงคือเขาโยนคืนนะ

ในพื้นที่หมู่หกตำบลนครลุมอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับ

มาขโมยตุ๊กตาตัวใหญ่ตัวนี้ไป
จากรถกระบะที่จอดรอซ่อม

จนมีผู้เสียชีวิตตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะ

ตอนมาขโมยเนี่ยคือขโมยวันที่สิบ
ในช่วงกลางวันช่วงบ่ายสิบกรกฎาคมที่ผ่านมา

เอามาคืนวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคม

ทีนี้ฮะสร้างความงุนงงให้กับเจ้าของอู่อย่างมากนะฮะ
ว่าก่อนหน้านั้นตุ๊กตาหายไป
แต่เหตุฉะไหนตุ๊กตาถึงกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเจ้าของอู่ซ่อมรถนะฮะ

หลังจากที่ขโมยมันได้เอาตุ๊กตากลับมาคืน
โดยเจ้าของอู่ก็เอาตุ๊กตาตัวนี้
เอาไปวางไว้บนเบาะรถด้านหลังคนขับ
ซึ่งตุ๊กตาตัวนี้เป็นของผู้เสียชีวิต
เพื่อนให้เป็นของขวัญในวันคล้ายวันเกิด
แต่มาประสบอุบัติเหตุซะก่อน
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นก็ยังงงอยู่นะฮะ
เพราะหากจะมองว่าเป็นเรื่องอาถรรพ์

แล้วก็มีรถที่เกิดอุบัติเหตุมีคนตายมาแล้ว

เห็นรถที่มีคนตายอยู่ก็หลายคันนะ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แปลกใจอะไรแบบนี้นะฮะ
เรื่องต้นทราบว่าชายที่ขโมยตุ๊กตาไปเนี่ย

ซึ่งผู้ใหญ่บ้านกำลังตามหาตัวอยู่เช่นกันนะครับ
ทุกคนก็สงสัยหากเจอตัว
จะได้ถามสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะฮะ